ดูเรื่องนี้หน่อยตามความคืบหน้าที่ระยองนะคะ
ที่แม่ค้าท้องสามเดือนไปขายเฟรนด์ไฟล์ทอด

แล้วสุดท้ายมันเป็นความโชคร้ายจริงที่ลูกบอลที่เขาเตะกันเนี่ย
มันกระเด็นข้ามอัธจันทร์มาแล้วตกใส่หม้อทอด
น้ำมันกระจายแล้วมันกระจายเข้าหน้าเข้าตัวเธอหมด
เป็นแผลเต็มไปหมดเลยเธอบอกว่าเธอต้องการให้คนมาช่วยดูแลรับผิดชอบหน่อย
ตอนแรกเจ้าของงานบอกว่าคือผมไม่รู้จะรับผิดชอบยังไง
เพราะผมไม่ได้อนุญาตให้คุณขายผมไม่ได้เก็บค่าที่ที่คุณมาขายด้วย
มันไม่ใช่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของผมแล้วดูสภาพเธอนะคะ
คือแผลทั้งหน้าแล้วบอกตานี่ลืมไม่ได้เลยเธอกลัวตาจะบอดอะน้ำมันเดือดทั้งนั้นเลย
เป็นงานฟุตบอลของทางท้องถิ่นเขาจัดใช่ไหม

เขาก็นอกจากกองเชียร์นักฟุตบอลแล้วเนี่ยแม่ค้าเฟรนด์ไฟล์ก็เลยมาตั้งขาย
ใช่ขายน้องขายน้ำก็มีหลายคนแหละที่มาขาย
ฟุตบอลอย่างนี้ ลูกบอลมันดัน เอาจริงเอาพูดตรงตรงมันโชคร้ายอะ
ลูกบอลมันกระเด็นตกลงใส่กระทะทอดเฟรนด์ไฟล์ของเธอ
ตอนเขาเตะกันไปเตะกันมาแล้วมันตู้มมาแล้วลงกระทะพอดี

แล้วเฟรนด์ฟรายน้ำมันแบบร้อน
น้ำมันเดือดใช้คำนี้ดีกว่าพี่อุ๋ย

หลังจากเกิดเหตุทางผู้จัดงานบอกว่าก็ก็ช่วยเหลือเบื้องต้นนะ
เท่าไหร่นะสองพันหรือเปล่า ใช่เขาก็พยายามรวบรวมเงินมาช่วยเหลือเบื้องต้น
คือวันนี้นายกเทศมนตรีกับผู้จัดการแข่งขัน
ก็ไปเยี่ยมอาการคนเจ็บอีกทีนึงนะคะ

คือเขาบอกเขาเขาไม่รู้จะรับผิดชอบยังไงเพราะว่าเขาไม่ได้ไม่ได้อนุญาตให้ตั้งร้านขาย
ใช่ แต่ก็ไม่ได้ห้ามอ่าก็คืออยากจะมาขายก็มาขาย
เออแต่มันมันไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบเขาอะ
เออ แล้วจะทำยังไงทีนี้

เกิดเหตุนะครับ ก็เขาก็เอาเข้าไปขอโทษ ไม่ได้เข้าเลยค่ะไม่เข้าเลย ค่ะไม่ได้เข้าเลยพี่ เขาวิ่งไปครับ ไม่มีมีกรรมการเข้าไปคนเดียวมีกรรมการไปคนเดียว โอเค ใจเย็นไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ ให้มันมาขอโทษ ถ้าเกิดเขาขอโทษหนูวันนั้นน่ะหนูไม่เข้าเขาไปแจ้งความด้วย คือ
คือคนเจ็บเนี่ยเขาบอกเขาก็ไม่ได้ติดใจทางผู้จัดงานหรอก
จริงเขาอยากให้คนที่เตะฟุตบอลมาขอโทษเขา
ซึ่งทาง อยากให้มารับผิดชอบด้วยตอนแรกอะ
ทางคณะที่มาเยี่ยมเขาบอกว่านี่คนเตะฟุตบอลลงลงกระทะนี่เขามาขอโทษแล้วนะ
เขาบอกไม่มีการขอโทษ
ก็เลยเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย ใช่ค่ะ
คือคนเจ็บเธอชื่อสุชาดานะคะเธออายุสามสิบเจ็ดปี
คือวันนี้ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลน้ำคอก
กับคณะผู้จัดงานแข่งขันฟุตบอลดอนกุดทองครับ
มาที่บ้านมาเยี่ยม
ผู้จัดก็ยืนยันว่าคนเตะบอลมาขอโทษแล้ว
เธอก็บอกยังไม่มีใครขอโทษแล้วเธอพูดด้วยน้ำตาคือมันเจ็บปวดอะ

อย่างที่บอกคือเธอตั้งเตาแก๊สทอดเฟรนช์ฟรายขายอยู่ที่เต็นท์อำนวยการริมสนามฟุตบอลนะคะ

ที่บอกว่าโชคร้ายขอย้ำคำว่าโชคร้ายอีกทีนึงเพราะอะไรรู้ไหม
ระหว่างสนามฟุตบอลกับจุดที่เธอขายเนี่ย
ที่ว่าเป็นที่ นั่ง เมื่อสักครู่นี้เห็นอยู่ใช่ไหมก็เ ขาก็เอาเข้าไป ขอโทษ

ลอยทะลุหรือลอยข้ามเหมือนกันทำมันลอยผ่านอัธจันทร์ออกมา

น้ำมันร้อนน้ำมันเดือดก็กระฉอกเข้าหน้า

เนี่ยเธอบอกเธอเจ็บมากแล้วเธอหมูมันมันแผลมันหนัก
พี่อุ๋ยคุณแม่บ้านที่ทำกับข้าวจะรู้ดี
เวลาโดนน้ำมันกระเด็นใส่มันเป็นแผลเป็นนะคะ
น้ำมันน้อยเล็กเนี่ยมันยังเป็นแผลไปเป็นคีรอย
แล้วนี่กระฉอกเข้าทางหน้าพี่อุ๋ย
คือเธอบอกเธอไปลงบันทึกประจำวันไปแล้วอยากเรียกร้องขอความเป็นธรรมหน่อย
และอย่างที่บอกเธอมีลูกต้องดูแลอีกสองคนและในท้องอายุสามเดือนอะ
เราส่งคุณเนติชาวโคงแก้วผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับคนเจ็บนะคะ
เธอบอกว่าเธอก็ยังไม่รับการขอโทษจากคนที่เตะบอลลงกระทะเธอ
เมื่อวานเนี่ยไปคุยกับเจ้าอาวาสวัดน้ำคอกใหม่กับผู้จัดการแข่งขัน
เขาก็มอบเงินรักษามาสองพันบาท
ฝั่งผู้จัดก็เรียรัยใส่ซองช่วยอีก สองพัน บาท
ซึ่งเธอไม่ขอรับแต่ผู้จัดก็ไม่รับคืน
ยืนยันว่าจะไม่รับเงินแต่สิ่งที่ต้องการเธออยากฟังคำขอโทษ

อาการบาดเจ็บตอนนี้เนี่ยหน้าเธอทั้งบวมทั้งอักเสบ
ตาสองข้างบวมจนปิดสนิททั้งสองข้าง
ตอนนี้ต้องรักษาอาการบาดเจ็บแล้วก็ล้างแผลตามที่หมอนัด
ค่าใช้จ่ายเนี่ยครั้งละสามร้อยบาทนะคะ คำขอโทษสักคำก็ไม่มี เพราะว่าหนูรอรออ่าพอแฟนหนูไปโรงพยาบาลหนูบอกให้แม่ถ้าเกิดแฟนไปถึงโรงพยาบาลแล้วอะให้กลับมาที่ร้านเผื่อเขามาขอ
ส่วนแม่ของคนเจ็บนะคะ
เขาก็บอกว่าอุ๊ยลูกเครียดมาก
ทีนี้ได้คุยกับหนึ่งในผู้จัดงานด้วยค่ะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ประชุมกันแล้ว
ว่าจะช่วยเหลือยังไงได้บ้างเนาะ

ก็คุยกันว่าเดี๋ยวจะดูยอดเงินหลังจบการแข่งขัน

การประเรียนและอีกส่วนหนึ่งจะเอามาช่วยเหลือคนเจ็บแต่ตอนนี้ยังไม่ทราบจำนวนเงินทั้งหมดก็เลยยังไม่สามารถระบุได้
ย้ำว่าไม่ได้ปัดความรับผิดชอบไม่ได้ดูแลไม่ได้เหลวแลอะไรแบบนั้น
ไม่ใช่นะส่วนตัวก็มองว่า เออ ฟาดเคราะห์

หมายถึงว่าฟาดเคราะห์ฟาดเคราะห์ของงานเขา
ของคนเจ็บคือถ้าคนเจ็บไม่อยู่ในงาน
อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่รุนแรงกว่านี้ก็ได้ เออ อ่าเดี๋ยวลองฟังเขาก่อนลองฟังเขาก่อน อ่า ความเชื่อผมนะครับผมคิดว่าหลวงปู่ท่านอาจเพราะน้องเขาขายของอยู่ที่หน้าโรงเรียนด้วยซึ่งดูติดกับวัดนะหลวงปู่ท่านอาจจะดลจิตดลใจให้น้องมาขายของที่วัดในวันนั้น
แล้วอาจจะมาเกิดเหตุตรงนี้ขึ้นนะครับความคิดผมนะถ้าน้องไปอยู่ที่อื่น อันนี้อาจจะแค่ฟาดเคราะห์ไปถ้าน้อง
อยู่ที่อื่นอาจจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงที่แก้ไขไม่ได้
เขาก็ย้ำสองรอบอะพี่อุ๋ยว่า

คืองานฟุตบอลงานนี้เนี่ยมันเป็น
งานฟุตบอลที่หาเงินสร้างสาราการประเรียนของวัดน้ำคอกใหม่

ทางผู้จัดงานก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่าเนี่ยพอจบทวนาเมนต์เรียบร้อยแล้วเนี่ย
มันมีเงินรายได้เข้ามาในการสร้างสาราการประเรียนเนี่ยเท่าไหร่

แล้วอาจจะแบ่งส่วนหนึ่งเนี่ยมา รับผิดชอบช่วยเหลือเพิ่มเติม

จากเดิมนี่ช่วยไป สองพัน ใช่ไหมแล้วก็เรียรายกันอีก สองพัน เป็น
เป็นสี่พันค่ะแต่ว่าเธอไม่รับจากผู้จัดงานไง
เธอบอกเธออยากฟังคำขอโทษและให้นักบอลมารับผิดชอบมากกว่า
ไม่แต่เป็นเราเราจะเอาตังค์ไหมอะ
รัชพรนี่พี่ก็แบ่งแบ่งเงินจากเงินทำบุญสร้างสาราการประเรียนมา มาช่วยเหลือ
อย่างนี้ครับคือ คือมันควรจะเอาเงินที่แบบ ไม่รู้เลย

คือผมก็ไม่ได้หมายความว่าผู้จัดจะผิดหรือว่าใครจะผิดนะ

เรื่องของการช่วยเหลือว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครก็แล้วแต่
ช่วยเหลือดูแลเขาหน่อยเอาอย่างนี้อะ
เรื่องสิทธิการรักษาอะไรก็ว่ากันไปตามโรงพยาบาลได้ใช่ไหม
แต่ช่วยหนึ่งหมื่นสองหมื่นหรืออะไรไงลองคุยกับเขา
แต่ถ้าแบบเป็นผมผมก็ไม่สบายใจถ้าเป็นผมนะ
อันนี้เราได้รายได้ในการเข้าวัดมาเท่านี้
แบ่งให้คุณเท่านี้ก็แล้วกันเป็นค่ารักษาอาการบาดเจ็บ

นอกจากเออท่านเจ้าอาวาสท่านจะมีเมตตา
ว่าอ้าวโยมเดี๋ยวอัตมาช่วยอย่างนี้

เนี่ยมันก็ก้ำกึ่งไงแต่ละยิ่ง
ผมคิดอย่างนี้นะท่านผู้ชมผมอาจจะคิดผิดก็ได้นะ
และยิ่งพอคนเจ็บกับแม่คนเจ็บได้ยินนะผู้จัดบอก
ความคิดส่วนตัวผมนะผมว่ามันอาจจะเป็นการฟาดเคราะห์ของน้อง
แม่ฟังแม่บอกแม่ก็อยากฟาดเหมือนกันนะ
ถ้าไม่มาขายที่นี่เนี่ยไปที่อื่นอาจจะโดนหนักกว่านี้อย่างนี้หรอ
นี่ไม่หนักเหรอคือแม่ก็แบบแม่ฟังแม่ก็อยากจะฟาด
อยากจะฟาดอีเคราะห์ที่มาฟาดลูกแม่ไปเหมือนกันเนี่ย
แม่บอกลูกแม่ตอนนี้เครียดแล้วกังวลมากนะ
ลูกกลัวจะตาบอดไหนจะลูกที่ต้องดูแลไหนจะลูกในท้องอีก
หลานคนเล็กอายุขวบเดียวเอง
หลานคนเล็กอีกขวบนึงไม่กล้าเข้าใกล้แม่พี่อุ๋ย

ไม่เคยเห็นแม่หน้าตาแบบนี้แล้วมันพันหน้าแบบน่ากลัว

หลานชายวัยสิบสามปีลูกคนโตก็เลยต้องนั่งไกลเปรย์เลี้ยงน้องแทนแม่
ป้อนน้ำป้อนน้ำป้อนข้าวแม่ด้วย
ลำบากเลยทีนี้ไม่ได้ขายของค่าใช้จ่ายก็เพิ่ม

นี่คนโตต้องมาไกลเปรย์ให้น้อง

เพราะว่าเด็กก็เห็นแม่แล้วกลัว
อืมฟาดเคราะห์น่ะ
ร้านขายเฟรนด์ไฟล์ของคนเจ็บอย่างที่บอกอยู่หลังอัธจันทร์ไม่มีตะข่ายกั้น

ก็อย่างที่บอกมันลอยข้ามไปคงจะเตะแรงจริง
ก็ข้ามไปลงที่กระทะแบบพอดิบพอดีเลยอะ
และอย่างที่บอกผู้จัดเขาก็บอกว่าคือเขาก็ไม่ได้เก็บค่าที่
อย่างที่บอกไม่ได้ให้ขายแต่ก็ไม่ได้ห้ามขาย
แต่ว่ามีคุณปิยะปิตุเตชะนี่ใช่ไหมนายกในพื้นที่

เขาบอกการแข่งขันยังคงดำเนินต่อนะคะ
จัดถึงวันสุดท้ายก็คือเก้ามิถุนายนนี้